บ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีโอ้ย
ผมบอกละเอียดขนาดนี้จะไปถูกไหม

นี่ภาพบรรยากาศภายในเกาะคำชโนธก็มีบรรดานักท่องเที่ยวนะ
พากันเดินทางไปกราบไหว้ขอพร
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
มากันแบบไม่ขาดสายเลยนะครับ
และแน่นอนว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เดินทางมากราบไห้และขอโชคลาภกันนั่นแหละ
ขณะที่นักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งก็มาอธิษฐานขอความเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง
และครอบครัวขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานรวมไปถึงขอให้กิจการที่ประกอบอยู่นั้น
เจริญรุ่งเรื่องนั่นเองนะครับ
หลังจากกราบไหว้ขอพรกันเสร็จแล้วนะครับ
ก็ต้องขอโชคกันต่อที่บริเวณ

โอ้โหน้องใบตองนี่แฟนพันธ์แท้แล้ว

ถูกต้องครับไปกันไปดูขันน้ำมนต์นะครับ
แล้วก็ไปขอโชคลาภกันต่อที่โคนต้นมะเดือยักษ์และต้นไซล้ม
โอ้โหแต่ละจุดแต่ละที่เขามีที่มาที่ไปนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขันน้ำมนต์ที่น้องใบตองชี้ให้เราดู
ให้เราสังเกตดิตรงนี้คนมาดูก็เยอะยังบอก
อย่างที่บอกแหละคนติดอ่างเยอะจริง

มีทั้งอ่างน้ำมนต์มีทั้งขันน้ำมนต์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
เชื่อกันว่าเขาจะให้โชคให้ลาบแต่ฟังแล้วต้องฟังหูไว้หู
ยังไงซะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เพราะว่ามีหลายพานเหลือเกิน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมองไปมองมาเริ่มผ่านแล้ว

คือมองดีแล้วกันบางคนมองจนตาดิตาดำคนกันนะ

คุณใจเย็นเดี๋ยวฉันกลัวตาคุณไหลรวมกันมากเลย

เอาเรื่องของความเชื่อก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล